เขาขับมาแล้วตกลงไปในคลองส่งน้ำ

อืมแต่ว่าอีกสักห้าร้อยเมตรเนี่ย

คนขับรถเนี่ยก็เลยโทรศัพท์นะ

ครับคุณผู้ชมครับมาถึงเนี่ยกระโดดน้ำลงไป กระโดดลงไปแล้วก็ช่วยทุบกระจกรถแล้วก็พาแฟนเนี่ยออกมาจากรถได้
แต่หนุ่มที่มาช่วยแฟนสาวเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเขากลับจมน้ำแล้วศูนย์หายไป
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับจมน้ำเสียชีวิตไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับตำรวจ
สพเมืองกำแพงเพชรนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์คันหนึ่ง เสียหลักแหกโค้ง
พุ่งตกคลองส่งน้ำบ้านประดูลายในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยฮะ
มาถึงก็ พบว่าคนขับรถเนี่ยคือนางสาวพัฒสุนีคำพิรยศอายุสามสิบเอ็ดปี
อาการสำลักน้ำถูกนำตัวขึ้นมาได้แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อย
แต่คนที่มาช่วยซึ่งคือแฟนนุ่มของเธอนะครับชื่อนายอุดมศักดิ์ลีเจริญพรอายุยี่สิบสี่ปี
จมน้ำหายไป ก็ต้องให้ชุดประดาน้ำมางมนะครับอ่า
จนกระทั่งค้นหาเจอนะครับใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ
แต่ว่าน่าเสียใจมากนะครับเพราะว่านายอุดมศักดิ์ที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ย
คืองมร่างขึ้นมาได้แล้วก็ไม่สามารถช่วยอะไรทันแล้วนะฮะ

คนขับรถนะครับคือนางสาวพัศนีบอกว่า เมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถกลับบ้านพักนะครับแล้วทีนี้เป็นช่วงใกล้เวลา
ฟิลล์ห้าทุ่มก็ขับมาเร็วมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
อยู่อยู่เสียหลักครับแหกโค้งพุ่งตกลงไปในคลองนะครับ
ตอนนั้นรู้ตัวนะครับก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์มือถือ
แล้วโทรไปขอความช่วยเหลือจากนายอุดมศักดิ์ที่เป็นแฟนนุ่ม
เพราะบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกนิดเดียวอีกห้าร้อยเมตร
แฟนนุ่มนะฮะรีบมาเลยนะครับมาถึงกระโดดลงไปในน้ำ
ยไปถึงตัวรถแล้วก็ทุบกระจกหน้ารถ
ดึงร่างเธอขึ้นมานะฮะ ผลักเธอขึ้นไปอยู่บนหลังคารถ
แบบนี้นะครับแต่แฟนของเธอหมดแรงฮะ
จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตานี่ครับเจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยไม่ทันแล้ว
บอกว่าเสียใจมากเหมือนกับว่าเธอเนี่ย
โทรเรียกแฟนมาเพื่อมาช่วยเธอแล้วก็เสียชีวิตแทนเธอเลย
เขาบอกว่าให้เหยียบบนหลังคารถไว้ให้เหยียบบนหลังรถไว้ หนูก็ไต่ไต่ ครับ
แต่มือปล่อยกับแฟนไปแล้วแล้วแฟน แฟนก็
สำลักน้ำแล้วก็จมลงไป อืม

ไม่ทำเป็น
จะทราบว่าเขาจมได้ยังไงครับหรือว่ารถมันเกี่ยว
หนูว่าเขาน่าจะหมดแรงนะที่เห็นอะแล้วเขาก็เคาะ พอเคาะ
น่าเศร้ามากนะฮะ
จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับเป็นถนนทางโค้งหักศอกนะครับ
กว้างยี่สิบเมตรลึกประมาณห้าเมตรนะครับ
รถที่ตกลงไปเป็นรถยนต์มาสด้าสองสีเทานะฮะคือ
สภาพเนี่ยจมไปแบบนี้ครับจมลงไปในคลอง
ด้านหน้ารถเนี่ยพังหมดเลยนะฮะกระจกหน้าเนี่ยแตกเสียหาย

ตอนนี้ญาติญาติได้รับศพของนายอุดมศักดิ์ไปบำเพ็ญกุศลตั้งศพที่บ้านนะครับ ส่วนแฟนสาวตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพย